ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่ลบบุรีค่ะคุณผู้ชม
มีผู้ชายคนนึงนะคะเสพยาเสพติด
แล้วก็คลุมคลั่งเอามีดทำครัว
จี้คอหลานชายอายุแค่สิบสามแล้วร้องหาเมีย อยากเจอเมียเจ้าหน้าที่ต้องไปเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะสุดท้ายก็รวบตัวเอาไว้ได้แล้ว ครับ
ก็ช่วยเหลือเด็กชายวัยสิบสามเอาไว้ได้แล้วจับเด็กเป็นตัวประกันเนี่ยนะกลางโรงเรียน เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางโรงเรียนตำรวจสภ.ครับสะโบดค่ะ
คุณครูและชาวบ้านก็พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้ค่ะ
นายชัยยนต์เพชรเกลออายุสี่สิบเอามีดทำครัว
จี้คอเด็กชายวัยสิบสามเป็นตัวประกัน
ที่สนามกีฬาของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สองอำเภอสะโบดจังหวัดลบบุรี
เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานนะคะว่าวางมีดเธอปล่อยเด็กเธอไม่เป็นผล
ตัวนายชัยยนต์ยังร้องเอะอะโวยวาย ร้องเรียกหาภรรยาอยากเจอภรรยา
บอกว่าเอาเมียมาเดี๋ยวปล่อยตัวหลานชายคนนี้ให้เอาเมียมาแลกกับหลาน
โอ้โหแล้วก็เอามีดจี้คอหลานเนี่ยนะเดินไปเดินมารอบโรงเรียนนะ
คนก็ลุ้นคนก็มาดูเหตุการณ์ก็พยายามเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องไปตามเมียของนายชัยยนต์มา
แล้วก็อาศัยจังหวะที่นายชายนเผลอรวบตัวเลยแย่งมีดออกมา
แล้วก็ช่วยเด็กชายวัยสิบสามออกมา ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
จากการสอบสวนทำให้ได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายชัยยนต์คนก่อเหตุกับเด็กชายวัยสิบสามปีที่มีศักดิ์เป็นหลานเนี่ย
ที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยนะมาเก็บอัฐิของญาติ
หลังทำพิธีชาปนกิจศพที่วัดวัดอยู่ใกล้กับโรงเรียน
แต่จู่นายชายนคลุ้มคลั่งขึ้นมาเพราะเสพยาบ้าไง
ก็เลยเอามีดทำครัวจี้คอหลานชายตัวเองครับ
สุดท้ายก็ต้องควบคุมตัวนายชัยยนต์ไปสอบปากคำที่สพสะโบดนะคะ
ปัสสาวะหาสารเสพติดก็ไม่ต้องสืบม่วงแน่
แจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นให้ปราศจากอิสรภาพในชีวิตและร่างกาย
พาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและเสพยาบ้านะคะ
ยาเสพติดมันน่ากลัวจริงจริงนะฮะ ใช่ค่ะ
เด็กคนนี้หลอนแน่ต่อไปนะครับ ค่ะ